ดูนายกคนนี้ ยี่สิบเก้าจุดห้า ไหม

เกือบจะได้ไปบ้านพิศนุโลกเหมือนกันคนนี้
แต่ไม่ได้ไปแต่ว่าอยู่ที่ระยอง
เมื่อวานนี้ก็ชูมือคุณโยพงศกรเลย

ในพื้นที่ระยองครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม

นับคะแนนครบสองร้อยเจ็ดหน่วยเมื่อประมาณหนึ่ง
ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยผลคะแนนเป็นแบบนี้คุณผู้ชม

ครั้งนี้มีผู้สมัครสามคนนะ เบอร์หนึ่งครับ นายพงศธรส
ไกลได้ไป สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คะแนน เบอร์สองนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์จาก
รรคประชาธิปัตย์ได้ไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก คะแนน และเบอร์สามนายเรือง

ครับได้ไป แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน จากคะแนนนี้ ที่น่าสัง
เกตคืออันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เรียงตามเลยนะเรียงตามเบอร์
มัครเลยและอันดับหนึ่งก็คือ คุณโยพงศธรเนี่ยทิ้ง

ลคะแนนแล้ว อดีตสสเขตสามคน

เขตสามคนใหม่ว่ามีความตั้งใจ

คมหกหกที่ผ่านมาเนี่ย นาย
ครชัยได้ สองหมื่นเก้าพัน คะแนนนั่นหมายถึง

สะท้อนที่ชนะในรอบนี้ไปถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย คะแนน
ยองแล้วว่าไปช่วยหาเสียงตลอดเลย

ก็มองว่าผลการชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีทางการเมือง

เพื่อนสสกว่า สามสิบ ชีวิตนะครับ
ที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับ
เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อไป
จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
นี่ค่ะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมเมื่อวานนี้
ก็มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน
ถามว่ามีอะไรไหมเรื่องร้องเรียนต่าง
ตอนนี้เนี่ยยังไม่พบเรื่องร้องเรียนนะคะ
แล้วทางกรกตจังหวัดระยองเอง
เขาก็อยู่ระหว่างการรอประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เพราะเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ชาวระยองเขตสามเขาไปเลือกตั้งซ่อมนะคะ